ของดิฉันทนมาเก้าปีค่ะเป็นเรื่องของรักสามเศร้าเราสามคน
สุดท้ายจบที่มีดปอกผลไม้แล้วตายเลยค่ะ
คือเรื่องราวเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ว่าขออนุญาตเรียกว่าเมียคนที่หนึ่งกับเมียคนที่สองก็แล้วกันนะ
คือนี่คือคนที่หนึ่งนะคะเธอชื่อว่าคุณเพ็ญจันทร์ค่ะ
คือเธอเนี่ยแต่งงานอยู่กินกับสามีคือตาทองใบ อยู่กันมาสี่สิบปีมีลูกสามคน
ครับ ตาทองใบไม่กลับบ้านรู้อยู่แล้วล่ะว่าไปอยู่ที่บ้านของเมียคนที่สอง
อืม ก็เลยไปตามเพราะเอิ้นพกมีดปอกผลไม้ไปด้วย
ไปถึงเจอทะเลาะกันด่าทอกันเมียคนที่สองคือคุณวิไลอะ
เอาไม้ออกมาฟาดเธอเธอก็เลยควักมีดแทงสวนชึบเข้าไป
ตายคาที่ตรงนั้นเลยนะคะ นางเพ็ญจันทร์เมียคนที่หนึ่งเนี่ย
อายุหกสิบเอ็ดปีแล้วนะ นี่นี่แผลที่โดนตี อืม
ส่วนตาทองใบคนกลางเนี่ยสามีอะหกสิบสามแล้วนะ
ก็วัยเกษียณกันหมดแล้วนะคะส่วนเมียคนที่สองคุณวิไลเนี่ย
ห้าสิบสามค่ะอายุ เรื่องของเรื่องมันเกิดจากตาทองใบ

เดี๋ยววันนี้จะกลับบ้านเมียก็รอเอ๊ะทำไมตาใบไม่กลับบ้านสักที
โทรไปบอกโทรไปตามไม่มีน้ำมันขับรถไม่มีน้ำมันเติมกลับขับกลับบ้าน
เพ็ญจันทร์เลยไปตามไปตามก็ตะโกนเรียกตะโกนเรียกเท่าไหร่ทองใบไม่ยอมลงมา
ครับ แต่ได้ยินเสียงวิไลด่าเธอออกมาจากห้องครัว วิไลไม่ด่าเปล่าท้าทายกันด้วย
ตบตีกันเลยไหมล่ะวิไลเดินออกมาพร้อมไม้ยูคาลิปตัสหนึ่งท่อน
ฟาดเอาฟาดเอาคุณเพ็ญจันทร์บอกเออพกมีดปอกผลไม้มาเว้ยแทงสวนฟึบเข้าไป
เข้าใต้ราวนม ตรงนั้นคือจุดสำคัญไงคะ โอ้โห ครับ
วิไลล้มลงไปเลยส่วนคุณเพ็ญจันทร์แทงเสร็จปุ๊บก็ขึ้นรถขับหนีออกไป
เธอไม่รู้นะตอนแรกว่าวิไลเสียชีวิตจนกระทั่งสักพักหนึ่งตำรวจโทรไปแจ้งบอกว่าคุณ
คุณแทงเขาตายเธอถึงได้ตัดสินใจมามอบตัวนะคะ
เธอเปิดใจกับเราบอกว่า อยู่กินกับตะไบมาเนี่ยสี่สิบกว่าปีแล้วนะ
มีลูกสามคนผู้ชายหนึ่งผู้หญิงสอง
คนแรกเนี่ยอายุสี่สิบคนที่สองสามสิบแปดคนสุดท้องสามสิบสี่
อยู่กันมาเกินครึ่งชีวิตแล้วอะ ครับ ตาใบเนี่ยอาชีพคือทำงานก่อสร้าง
จนกระทั่งเก้าปีก่อน ตะไบปันใจอืม
ปันใจไปหาวิไลคบกันแบบเปิดเผย คุณเพ็ญจันทร์บอกว่า
พอคบกับวิไลนะผัวฉันก็เปลี่ยนไปเลยอะ
ชอบกินเหล้าเมาหาเรื่องทะเลาะด่าทอทุกวันเลย
กลับบ้าน แต่มันดันเกิดเหตุสุดวิสัยขึ้น
เพราะว่าฉันเองก็โดนทำร้ายก่อน

อีผู้หญิงนั่นมันแลนออกมาเลยแลนออกมาด่าแม่สิฆ่าแม่
กลัวมึงตายแท้มึงมาบ้านกูจังซี่มันตีบัดนี้แม่ก็เลยเอาอัน
มือตัวนี้ค้ำไว้มานี่อันเพราะว่าอันนั่นมันอยู่ในกระเป๋านี่
แม่เพราะว่าแม่เอาไส้หนีประจำปลาไหลหรือไปเลี้ยงงัว
แม่ก็เลยล้วงเอาบาดนี้แม่ก็เลยหันหน้าไปจั่งซี้มันอยู่จั่งซี้แม่ก็เลยเฮ็ดไปจั่งซี้
ทีนี้ทีมข่าวเราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดร้านค้าใกล้กับจุดที่คุณเพ็ญจันทร์
เมียที่สองเอาไปตีเมียที่หนึ่งอะนี่ภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะที่เป็นร้านค้าตรงจุดที่นางเพ็ญจันทร์อะ
พอแทงวิไลเสร็จแล้วอะก็เอามีดมาทิ้งนี่คือหลานสาวเนี่ยเหมือนมาเติมเงินหรืออะไรสักอย่าง
แล้วจะเห็นนี่ดูนะคะคุณเพ็ญจันทร์เธอเดินไปข้างตู้แล้วก็ทำอะไรสักอย่างอยู่
คือเป็นจังหวะทิ้งมีดทุ่มยี่สิบสี่นาทีค่ะ หลานสาวเนี่ยมาเติมน้ำมัน
เราก็สอบถามคุณเพ็ญจันทร์ว่าพี่เพ็ญจันทร์ ที่เนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยที่พี่เดินเข้าไปตรงซอกๆนั่นน่ะ
พี่ทิ้งมีดใช่ไหมเธอก็ยอมรับบอกว่าใช่เอามีดไปทิ้ง
เราก็ไปที่บ้านของพี่เพ็ญจันทร์เนี่ยนะคะไปเจอกับลูกสาว
ลูกสาวก็เล่าบอกว่าวันนั้นน่ะก็ได้ยินแม่โทรคุยกับพ่อ
ว่าทำไมไม่กลับจะกลับบ้านเมื่อไหร่พ่อก็บอกเออไม่มีเงินเติมน้ำมันรถกลับมาบ้าน
พอไปดูที่บ้านของวิไลก็เห็นรถพ่ออยู่ ตัวลูกสาวเองบอกเสียใจมากที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
แล้วเธอเองก็ได้ไปขอขมาศพของนางวิไลแล้วนะ ไปในฐานะตัวแทนของแม่นะคะ ครับ
เราไปคุยฝั่งของนางวิไลด้วยเหมือนกันนะคือนางวิไลเองก็มีลูกกับสามีคนก่อน
ก็ไปคุยกับลูกชายลูกชายบอกว่าผมเคยถามแม่ไปแล้วนะก่อนหน้านี้
ว่าแม่แน่ใจแล้วใช่ไหมที่จะเอาตาใบมาเป็นผัวเนี่ยเพราะว่าเขาก็มีลูกมีเมียอยู่แล้วนะ
ก็แม่ไม่ตอบผมผมก็ไม่อยากยุ่งผมก็ถือว่าอ้าวแม่ก็โตเป็นผู้ใหญ่แล้วอะ
ก็เลยไม่อยากยุ่งเรื่องของผู้ใหญ่ ก็ไม่คิดเหมือนกันว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
ก็รู้มาว่าหลังจากที่ เมียหลวงอะเมียคนที่หนึ่งที่มาแทงแม่เขาตายเนี่ย
มอบตัวแล้วได้รับการประกันตัวออกมาแล้วเขาบอกว่าก็ยังไม่เห็นมาขอขมาศพแม่เขาเลยล่ะ
ทีมข่าวเราไปคุยกับคนกลางด้วย ตาใบหรือตาทองใบ ครับ
คนกลางระหว่างศึกรักสามเศร้าเราสามคนนะคะ ตาใบบอกว่าผมเสียใจมาก
ที่ผ่านมาผมไม่เคยคิดจะเลิกกับเพ็ญจันทร์ที่เป็นเมียหลวงเลยไม่เคยเลยเพราะว่ารัก
มีลูกด้วยกันตั้งสามคนผมเองก็ยังดูแลเลี้ยงดูลูกทั้งสามคน
ไปมาระหว่างสองบ้านไม่ได้มาอยู่ที่บ้านของคนตายก็คือเมียคนที่สองของวิไลอะ
ไม่ได้มาอยู่ตลอดเวลา ทีมข่าวเราก็เลยถามว่าอ้าวตาใบถ้าตาใบบอกว่า
รักเมียคนที่หนึ่งมากอะแล้วเมียคนที่สองล่ะต่อไปคบมาตั้งเก้าปีอะ
คือยังไง ผมรักทั้งคู่ ผมยอมรับว่าผมเป็นต้นเหตุ อืม โอ้ ครับ
แต่ผมก็ไม่คิดเลยว่าเพ็ญจันทร์จะอารมณ์ร้อนขนาดนี้แต่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
แม้ว่าเพ็ญจันทร์จะต้องติดคุกหรืออะไรก็ตามผมยืนยันว่าผมจะไม่ทิ้งเมียผม
กระด้ากับกระท่อนกระแท่นอยู่แต่ว่าแห่งบ่รุนแรงปานนี้ครับ ก็บ่บ่ได้ยินดู แม่นเท่านั้น เท่านั้นล่ะ ด่าดุอยู่บ่ หรือว่าเจอหน้ากันก็ด่า เจอหน้ากันก็ด่า เฮาคิดว่าเฮาเป็นเป็นต้นเหตุของเรื่องนี้พ่อเฮาคิดบ่ ผมก็คิดอยู่ผมผมก็
แล้วก็พรุ่งนี้จะประกอบพิธีชาปนกิจเลย
ส่วนตัวของคุณเพ็ญจันทร์นะคะที่เป็นภรรยาหลวงอะ
พรุ่งนี้พนักงานสอบสวนก็จะนัดหมายให้มาพบ
เพื่อนำตัวฝากขังที่ศาลจังหวัดอุดรธานีนะคะ